เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีริขันนะครับ
ที่นั่นมีเมนูที่สุดยอดมากหลายคนไฝฝันว่าสักครั้งในชีวิตจะต้องได้ลองทาน

ดิฉันฟังผิดเข้าใจผิดหรือมันชื่อแบบ
จุ้งมังจรเป็นยังไงคะคุณ

มันเป็นจังใจโย
จุ้งมังจรชาชิปิ
จุงมึงโจรจาจีมิมันไปแจงใจโหย
คุณคะเด็กดูเยอะ

เขาบอกว่ามีวิธีการกินที่หลากหลายแล้วร้านนี้
ขึ้นชื่ออย่างมากแถวประจวบนะครับ

จะเรียกเจ็ดสิบเจ็ดก็ได้ อันนี้พูดถูกใช่ไหม
อันนี้พูดถูกเพราะว่าร้านนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบเจ็ด

ไปกินอาหารทะเลที่ร้านนี้เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด เออ นี่
ร้านตั้งอยู่แถวเรียบชายหาดทะเลอ่าว
นี่คือซาซีมิกุ้งมังกรครับ
ตัวเบล่ำเลย เป็นเมนูขึ้นชื่อลือชาที่ใครหลายคนอยากจะทาน
คือจะทานแบบญี่ปุ่นก็คือ
กินกับวาซาบิใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าแบบไทยก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลย
มาเป็นเนื้อสดใสขาวอวบแน่นแบบนี้

เห็นไหมเชื่อว่าคุณผู้ชมน้ำลายไหลตาม
บอกเลยนะว่าไม่ได้มีแค่เมนูกุ้งมังกรซาซิมิ
เพราะว่าก่อนที่เขาจะเอากุ้งมังกรมาทำซาซิมิ
มันจะต้องเอาไปผ่านอีกหนึ่งเมนู

ก็คือเลือดกุ้งมังกร
เฮ้ย เลือดมังกรไม่ใช่ละครนะ
ไม่ใช่เลือดมังกรแต่เป็นเลือดกุ้งมังกร

แล้ว เลือดของกุ้งมังกรจะไหลลงมาใสๆแบบนี้แล้ว ก็

รองไว้แล้วพอกรอกใส่ในน้ำมันจะออกสีม่วงนิด

หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ใส่น้ำอัดลมเข้าไป
แบบนี้ดมก่อนเช็คก่อน
พอกินเข้าไป หน้าตาเปลี่ยน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม

กินแบบกระดกทีเดียวเลยไม่ต้องผสมผ่านอะไร
หรือว่าจะใส่ น้ำอัดลมลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้เหมือนกัน

อันนี้ผมบอกตรงว่าผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยทาน
แต่ผมเคยเห็นเขาทานกันคือไม่ได้ขายแค่ที่ประจวบอย่างเดียวนะ
แถวภูเก็ตก็มีภูเก็ตก็มีเยอะเหมือนกัน
แต่เวลาเขาทานเขาจะอย่างนี้เวลาคุณสั่งเมนู กุ้งมังกรซาซีมีมาเนี่ย
เขาจะทำเป็นเลือดมาให้ด้วยแยกออกมาเป็นแก้วหนึ่ง
จะกินใส่กับน้ำอารมณ์ก็ได้หรือจะยกสดแบบพี่เขา
เพราะเขามีความเชื่อว่าไอ้เจ้ากุ้งมังกรเนี่ยนะมันเป็นยาโดป

ส่วนใหญ่เราจะไปเอามาจากที่นั่นเพราะว่าต้องยอมรับว่าทางฝั่งนั้น
ทรัพยากรเขายังอุดมสมบูรณ์มากกว่าในอ่าวไทย
แต่โอเคในอ่าวไทยก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะเท่าของเขา
ดิฉันนึกว่ากุ้งมังกรมาจากจีน
แสดงว่าคุณดูหนังจีนมากไป
อาจจะเป็นดาบคาบมังกรหรือมังกรหยก

กุ้งมังกรที่เห็นอยู่นี้มาจากเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากกินอาหารทะเลสด

ซาซิมิกุ้งมังกร
ทานต่อกันแบบจุกเลยดีกว่าคุณผู้ชม